ท่านผู้ชมครับบ่ายวันนี้มีอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำคันหนึ่งที่พิจิตรนะ
ค่ะ พื้นที่สพโพประทับช้างนะครับตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
เพราะว่าคนในรถสามคนเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วรถคันนี้ฮะ
คว่ำแบบล้อชี้ฟ้าอยู่อย่างนี้นะครับนิสสันเทียน่าสีขาวนะครับ
เป็นจุดแถวแถวกมแปดถึงสิบถนนสายไผ่รอบพิจิตร
ในพื้นที่ตะบนไผ่รอบอำเภอโพประทับช้าง แต่ว่าในจุดเกิดเหตุเนี่ย
จากรถคันนี้แล้วนะครับยังไปเจอถุงลักษณะเป็นถุงปุ๋ยอยู่สองถุง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บมาตรวจสอบเอ๊ะถุงอะไรกระเด็นอยู่แถวแถวรถนะฮะ
เปิดถุงออกมาเนี่ยโอ้โห ยาบ้าเต็มถุงทั้งสองถุง
รวมแล้วประมาณแปดแสนเมตรโอ้โห คนในรถนี่มีสามคนนะฮะ
พ่อแม่ลูกนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ปานดำ ค่ะ เป็นทหารสังกัดค่ายพญาเมงรายที่
จังหวัดเชียงราย คนนี้นะฮะตอนที่กำลังพาไปโรงพยาบาล
นะฮะบาดเจ็บนะฮะคือรถนี่ก็ทะเบียนเชียงรายนะครับ
อีกคนนึงเป็นภรรยาเขาชื่อนางสาวสุภสุตาปานดำนะครับ
อีกคนนึงเป็นลูกชาย อายัดตัวจากโรงพยาบาลมา
ก็ต้องนำไปสอบปากคำที่สพโพประทับช้าง

อืมแต่เขาอ้างว่าเขาไม่รู้นะคะ
ว่าในกระสอบมียาบ้านี่ค่ะ ก็คือเราได้ได้ค่าจ้างขนมา เขายังไม่ให้ไม่ตกลงกันนะครับเพราะของ
ด้วยจำนวนยาบ้าที่เยอะขนาดนี้นะคะ
ทางพลตำรวจรีดำรงเพชรพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ก็สอบปากคำผู้ต้องหาร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเลยนะคะ

ผู้ต้องหาอ้างว่าเดินทางจากจังหวัดเชียงราย

รับจ้างนำยาบ้ามาจากกลุ่มผู้ค้า
ไปส่งที่จุดส่งก็คืออำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร
สุดท้ายก็รับครับแล้วก็บอกว่ายังไม่ทันถึงที่หมาย
เกิดอุบัติเหตุซะก่อนก็เลยถูกจับนะคะ
การขนยาเสพติดเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
จากการตรวจสอบเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับแก๊งค้ายาบ้า
แก๊งมันทุกเม็ดแก๊งใหญ่แก๊งเนี้ย
นี่กองทัพบกก็ทราบเรื่องแล้วนะฮะบอกว่า
ตั้งกรรมการสอบและความผิดเนี่ยทางวินัยเนี่ย
ร้ายแรงถึงขั้นไล่ออกจากราชการนะฮะ ค่ะคุณผู้ชมคะ